อะ ไปจ้ะไปค่ะไปที่ พื้นที่แห่งนี้คุณผู้ชมก็ จะเห็นเจ้าสิ่งนี้ กำลังลอยขึ้นไปเหนืออากาศ แล้วก็ค่อยๆบินขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นสู่ท้องฟ้า โอ้ เฮ้ย โอ๊ย เฮ้ย นี่ ใครไม่โดนแต่ที่นี่โดนครับ
เนี่ยบินเพื่อใส่ปุ๋ยให้กับพืชผลทางการเกษตรนั่นเองเห็นไหมเนี่ยค่ะค่อยโปรยลงมานะเป็นปุ๋ยน้ำ
ลงมาใส่พืช เนี่ยสุดยอดเลยนะคะ
โดยคุณวาทิศพฤษกระโทกหนึ่งในเกษตรกรตำบลคอนบุรีใต้
เทคโนโลยีใหม่มาใช้ในการเกษตรบอกว่าเขาได้มีโอกาสไปเรียนรู้
งานแสดงวิชาการทางการเกษตรหลายแห่งซึ่งในงานที่ได้ไปเรียนรู้นั่นก็คือ
การเอาโดรนมาใช้ในงานเกษตรอย่างเช่นการพ่นยากำจัดศัตรูพืชได้อย่างปลอดภัย
มันก็ช่วยลดความเสี่ยงของเกษตรกรที่ต้องมาพ่นยาปราบศัตรูพืชเองด้วยถูกไหมคะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่มความสะดวกในการทำงานให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น
สามารถใช้ใส่ปุ๋ยทางใบแล้วก็ใช้ประโยชน์อื่นอีกมากมาย
พอคุณวาทิตได้เรียนรู้แบบนี้แล้วก็เลยไปฝึกหัดขับโดรน
ฝึกหัดขับจนเชี่ยวชาญแล้วก็ตัดสินใจซื้อโดรนมาลำหนึ่ง
คุณไม่ธรรมดานะ สามแสนอะ เขาลงทุนสามแสนบาทซื้อโดรนมาเนี่ย ยังไง ฮะ เหรอ
ที่เป็นการลงทุนขนาดนี้นะคะเพราะว่ายังไม่มีการใช้โดรนเพื่อเกษตรกรมากนัก
และนอกจากที่ทำการเกษตรแบบเพื่อให้ตัวเองแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ยังรับจ้างบินโดรนทำการเกษตรให้กับเกษตรกรคนอื่นที่สนใจด้วย
ราคาค่าบริการอยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่เท่านั้น

เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยมีคนสนใจอย่างมากนะคะ
กลายเป็นการสร้างรายได้เสริมให้กับพี่วาทิตอีกหนึ่งช่องทางเลยทีเดียว
หนึ่งคือเกิดจากการได้ไปเรียนรู้ นะคะเรื่องของการใช้เทคโนโลยีต่าง ค่ะ
แล้วก็นำสิ่งที่เรียนรู้มาประยุกต์ใช้กับงานที่ตัวเองทำอยู่
แล้วก็ลงทุนค่ะทุกอย่างต้องมีการลงทุน
ที่เขาลงทุนสามแสนบาทแล้วก็เอามาใช้ในไร่ของตัวเอง
ไม่พอรับจ้างเป็นอาชีพเสริมได้อีกทางนึง
เรียกว่าลงทุนครั้งนี้ไม่เสียเปล่าแน่นอน

ไม่ชอบกินไอติมโคนแต่อยากโดนใจเธอ
โอ้โห